สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
สุดสัปดาห์นี้ฝนยังคงตกทั่วไทยตกได้ตลอดทั้งวัน
เป็นโอกาสที่จะกักเก็บน้ำไว้ใช้ก่อนฝนทิ้งช่วงค่ะ
ฝนตกหนักต่อเนื่องแบบนี้เพราะว่าร่องฝนยังคงพาดผ่านทางตอนบนของประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานและภาคเหนือ
ประกอบกับลมมรสุมประจำฤดูยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ลักษณะแบบนี้อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ฝนเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งวันนะคะ
ส่วนคลื่นในทะเลอันดามันสูงได้ สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ

อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
พื้นที่กรุงเทพมหานครยังคงมีฝนเยอะ

พื้นที่รุ่มต่ำระวังน้ำรอการระบายช่วงที่มีฝนตกด้วยนะคะ
ฝนตกอากาศชื้นทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ